ชัดข่าวเที่ยงช่วงนี้นะคะยังคงเกาะติดสถานการณ์ระเบิดในหลายจุดนะคะ
กรุงจากาต้าประเทศอินโดนีเซีย
ตอนนี้นะคะยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ

ส่วนสถานการณ์นะคะตอนนี้บอกว่าเสียงปืนสงบลงแล้ว
ใช่ค่ะตอนนี้ก็มีรายงานบอกว่าไม่ได้ยินเสียงปืนแล้ว
แล้วก็ตำรวจกำลังเร่งไล่ล่าตัวคนร้ายที่คาดว่าน่าจะหลบหนีอยู่
แต่ว่าทางด้านของทางการนะคะก็ยังคงประกาศอยู่ว่า
ให้ประชาชนนั้นอยู่ภายในเคหาสถานแล้วก็อย่าออกมาด้านนอก
เพราะเกรงว่าอาจจะมีการยิงปะทะกันเกิดขึ้นได้อีกนะคะ
มาติดตามความคืบหน้าในเหตุการณ์ระเบิดที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียกันค่ะ
คนแล้วก็บาดเจ็บอีกกว่า สี่สิบ คนนะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่ ตำรวจ สาม คน ค่ะ Di sekitar Pospol Polisi.
นี่คือภาพเหตุการณ์ขณะที่เกิดระเบิดที่บริเวณหน้าห้าง
โดยมีการคาดการณ์ว่าระเบิดนั้นน่าจะเป็นระเบิดคว่าง
หรือว่าระเบิดมือไม่ใช่ระเบิดแบบที่วางแล้วจุดชนวนระเบิดค่ะ
มีรายงานมาด้วยว่ากลุ่มผู้ ก่อการ ร้ายนั้น ใช้ จั กรยานยนต์เป็นพาหนะ Bisa kita putar kembali studionya.
ในการที่เข้ามาในกรุงจักรต้าแล้วก็ก่อเหตุ
และนี่เป็นภาพที่เป็นคลิปที่ประชาชนถ่ายเอาไว้ได้นะคะ
เป็นชายสวมเสื้อสีขาวและในมือมีอาวุธปืนแล้วก็มีเสียงปืน
ดังขึ้นมีการยิงปะทะกันอยู่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการยืนยันว่า
ชายคนนี้จะเป็นฝ่ายของเจ้าหน้าที่หรือว่าฝ่ายของคนร้ายค่ะ
ตอนนี้เหตุการณ์ถือว่ายังไม่สงบเรียบร้อยแต่ว่าเสียงปืนนั้นเงียบลงไปแล้ว
ตำรวจในกรุงจาการ์ตาของอินโดนีเซียเองก็กำลังเร่งตามหาตัวคนร้ายที่ก่อเหตุระเบิดครั้งนี้นะคะ
เหตุระเบิดครั้งนี้ คร่าวๆอยู่ที่ประมาณ หก จุดด้วยกันค่ะ
ก็ผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บค่อนข้างเยอะ
สำนักข่าวท้องถิ่นก็รายงานนะคะว่าเหตุนองเลือดที่เกิดขึ้น
น่าจะเป็นเหตุระเบิดฆ่าตัวตายสามครั้งด้วยกัน
โดยจุดที่เกิดเหตุระเบิดก็คือใกล้กับอาคารสำนักงานสหประชาชาติประจำกรุงจาการ์ตา
แต่ให้เจ้าหน้าที่นั้นอยู่ภายในอาคารแล้วก็หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้หน้าต่างและบริเวณห้องโถงใหญ่ของอาคารค่ะ
ใกล้กับธรรมเนียบประธานาธิบดี ซึ่งก็เป็นการก่อเหตุระเบิดฆ่าตัวตายและเหตุปาระเบิด
มีการปิดพื้นที่รอบอาคารอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะแล้วก็มีการระดมกำลังตำรวจทหารอาวุธครบมือ
ไม่ว่าจะเป็นมือปืนซุ่มยิง แล้วก็มีไรเฟิลรวมถึงมีรถหุ้มเกราะที่ขนกันเข้ามาในพื้นที่เพื่อตรึงกำลังแล้วก็รักษาความปลอดภัยเอาไว้แล้ว
โศกตำรวจอินโดนีเซียก็เปิดเผยว่า
เตือนประชาชนให้อยู่แต่ภายในเคหสถานเพื่อความปลอดภัย
เพราะเป็นกังวลว่าอาจจะเกิดเหตุระเบิดขึ้นซ้ำได้

แต่ภายในเคหสถานและหลีกเลี่ยงพื้นที่เสี่ยงโดยเด็ดขาดค่ะ
ตอนนี้ที่ออกมาประกาศเตือนก็มีทั้งสิงคโปร์สหรัฐอเมริกาแล้วก็สถานทูตไทย
และยังไม่มีรายงานคนไทยบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
อินโดนีเซียเองต้องเผชิญกับการก่อเหตุโจมตีแบบนี้หลายครั้งแล้ว
และล่าสุดนะคะทางตำรวจเองก็เปิดเผยว่าช่วงก่อนปีใหม่ประมาณสักเดือนธันวาคม
ก็มีคำขู่มาจากกลุ่มก่อการร้ายรัฐอิสลามในอิรักและซีเรียหรือว่าไอซิส
ว่าจะมีการก่อเหตุโจมตีที่งานคอนเสิร์ตในกรุงจาการ์ตานะคะ

แต่ว่าโฆษกของประธานาธิบดีของอินโดนีเซียนายโจโกวิโดโด
ซึ่งเป็นประธานาธิบดีบอกผ่านโคศกออกมา
บอกว่าณตอนนี้ยังไม่อยากให้ฝ่ายไหน
คาดการณ์ถึงกลุ่มผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ครั้งนี้
เพราะว่าก็ถือเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเหมือนกันค่ะ
โดยตอนนี้นะตำรวจแล้วก็สุนัขดมกลิ่น
กำลังมุ่งหน้าไปที่โรงละครจากาต้า
ซึ่งก็เป็นสถานที่ที่คิดว่าคนร้ายน่าจะเข้าไปหลบอยู่ข้างใน
โดยยังเป็นมือปืนอีกราว สิบถึงสิบสี่ คนด้วยกันนะคะ
ซึ่งตอนนี้กระทรวงการต่างประเทศและการค้าของออสเตรเลีย
ออกมาปรับคำแนะนำพลเรือนแล้วก็นักท่องเที่ยวแล้ว

ให้ใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูง
คอยติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ
ก็ตอนนี้ถือว่าสถานการณ์เองยังคงไม่สงบเรียบร้อยดี
เพราะฉะนั้นประชาชนที่อยู่ในกรุงจักรต้า
ไม่ว่าจะเป็นชาวอินโดนีเซียเองหรือว่าชาวต่างชาติ
ก็มีประกาศเตือนให้ระมัดระวังแล้วก็อยู่แต่ภายในเคหสถานนะคะ
ตอนนี้ถือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเองลงพื้นที่ครบหมดแล้ว

แล้วก็เรื่องนี้ก็ทราบถึงประธานาธิบดีของอินโดนีเซียแล้ว
กำลังเร่งหามาตรการแล้วก็ดำเนินการที่จะควบคุมสถานการณ์ให้ได้เร็วที่สุด
ส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตและยอดของผู้บาดเจ็บนั้น

แต่ณตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันอะไรที่แน่ชัดได้
รวมถึงกลุ่มผู้ที่อยู่เบื้องหลังของการก่อเหตุครั้งนี้ด้วยค่ะ
ก็ต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อไปว่าถ้าหากว่าจับคนร้ายได้

ก็อาจจะรู้ว่าเป็นกลุ่มไหนที่อยู่เบื้องหลังการก่อเหตุครั้งนี้